ครับ มาดูความคืบหน้ากรณีที่ภรรยาเนี่ยน้อยใจสามีนะฮะที่นำโทรศัพท์มือถือของเธอเนี่ย
ไปใช้ในการลงทะเบียนเราชนะ
เธอบอกว่ามือถือนี้มันสำคัญมากนะฮะ
ต้องใช้ในการที่ทั้งลงทะเบียนเราชนะ
ใช้ในการโหลดแอปเป๋าตังค์รับเงินมาไปซื้อของ
แต่ตัวสามีเอาโทรศัพท์มือถือไปจำนำ
ตัวฝ่ายหญิงน้อยใจสามีก็เลยเดินลงคลองหายตัวไป
ทีนี้ตำรวจและนักประดาน้ำก็ช่วยกันในการงมหาตัวฝ่ายหญิง

ล่าสุดปรากฏว่าคุณฝ่ายหญิงที่หลายคนตกออกตกใจ
นึกว่าจะ เสียชีวิตจากการจมน้ำหรือเปล่า เสียชีวิตหรือเปล่า
ปรากฏฝ่ายหญิงได้โทรศัพท์ติดต่อมากับทางญาติแล้ว
บอกว่าไม่ต้องห่วงตอนนี้อยู่ที่บ้านญาติอีกคนหนึ่ง
ขอทำใจสักพักขอห่างจากสามีสักพักนะครับ
นี่ก็เป็นความวุ่นวายที่ตำรวจชุดประดาน้ำ
ตำรวจสภเมืองสงขลาต้องนำกำลังมาค้นหานางสาวชุติมนต์
ทัศน์ศรีอายุ สามสิบหก ปี ที่ตอนแรกเป็นข่าวว่าเธอเนี่ยเดินลงไปในคลองทุ่งใหญ่
หมู่สามตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองสงขลานะครับ
หลังจากทะเลาะกับสามีเรื่องที่สามีเอามือถือเธอไปจำนำ
ก็เลยไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะนะครับ
นักประดาน้ำค้นหาในคลองที่น้ำค่อนข้างลึกนะฮะ
ตบชาวาเต็มคลองเลยค้นหากว่าสองชั่วโมง
ใช้เรือออกค้นหาตามจุดต่างแต่ก็ไม่พบตัวของผู้หญิงคนนี้
แล้วก็บอกว่าอุปสรรคก็คือน้ำในคลองค่อนข้างลึก
สุดท้ายเมื่อคืนก็ยกเลิกการค้นหาชั่วคราว
ด้านของผู้เป็นสามีนะครับก็คือนายธีรพงศ์เจริญศุกร์
เล่าให้ฟังบอกว่าคือตอนประมาณบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้

เรื่องที่ผมนำโทรศัพท์มือถือของภรรยาไปจำนำ
จริงผมก็มีความจำเป็นในการใช้เงินแหละ

เป็นโทรศัพท์เครื่องที่ภรรยาเนี่ย
ใช้สมัครรับสิทธิ์โครงการเราชนะ

แล้วก็ภรรยาอยากจะใช้เงิน

ตัวผมเอาไปจำนำ

ไปเอาโทรศัพท์มาคืนแล้วนะครับเพื่อที่จะ
เอามาให้ภรรยาแต่ปรากฏว่า
คนที่รับจำนำโทรศัพท์ไปเนี่ย

ผมคุณเดินทางมา

ภรรยาพอรู้เรื่องรู้ราวก็เกิดความน้อยใจแล้วฮะ
ออกจากบ้านแล้วก็เดินลงไปแช่น้ำ

ตัวผมเองเป็นสามีผมพยายามเรียกให้ขึ้นมาจากคลอง
แล้วก็อีกอย่างโทรศัพท์ได้คืนมาแล้วนะอันนี้
ระหว่างนั้นนะครับลูกสองคนหิวนมส่งเสียงร้อง
ผมก็เลยต้องกลับไปชงนมให้ลูก
กะว่าเดี๋ยวจะมาเกลี้ยกล่อมภรรยาให้ขึ้นจากคลองอีกทีนึงนะครับ
แล้วภรรยาไม่ยอมขึ้นจากคลอง
ผมก็เลยแจ้งตำรวจขอความช่วยเหลือให้มาช่วยตามหา
เพราะเกรงว่าภรรยาจะจมน้ำจมท่าไป
สุดท้ายตำรวจก็ไม่พบนะครับ
ทีนี้ครับทางตำรวจเนี่ยขอให้ตัวของนายธีรพงศ์เนี่ย
รวมทั้งญาติญาติออกตามหาตามบ้านญาติอีกทางหนึ่งนะครับ
เพราะอาจจะเป็นไปได้ว่าตัวของผู้หญิงขึ้นจากคลอง
แล้วก็ไปหลบอยู่ตามบ้านญาตินะครับ
แต่หากไม่พบตัวฝ่ายหญิงก็จะค้นหาในคลองอีกครั้งหนึ่ง

ผู้สิทธิ์ของเราได้ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้านะครับ
โดยไปที่บ้านพักของนายธีรพงศ์
ซึ่งพักอาศัยอยู่กับฝ่ายหญิงที่หายตัวไปนะครับ
ทีนี้ทราบแล้วนะฮะว่าทางฝ่ายหญิง ได้โทรศัพท์ติดต่อญาติคนหนึ่ง
บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงแล้วไม่ได้เป็นอะไร
ตอนนี้พักอยู่กับญาติคนนั้นแหละ
ขอทำใจขอพักใจเรื่องปัญหาครอบครัวสักพักหนึ่ง

ไม่ได้จมน้ำจมท่าอย่างที่หลายคนคิด
แล้วก็ยังไม่ขอบอกว่าอยู่ที่ไหน
เพราะไม่อยากให้สามีตามมาหานะครับ
ตอนนี้เท่ากับทุกคนก็โล่งอกโล่งใจนะคุณนะ
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ไปแล้วว่าไม่ต้องค้นหาในคลองแล้ว
เพราะว่าตัวของผู้หญิงขอไปพักใจอยู่กับญาติอีกคนนะครับ